ว่าเดี๋ยวพาไปดูข่าวนี้ก่อนคุณผู้ชมค่ะ

ไปดูนะว่าเขาเนี่ยสะสมแบบมีตู้พักเครื่องอยู่

แล้วใต้ตู้พระเครื่องเนี่ยเขามีอะไรอยู่
คุณพาไปดูเลยว่าไปดูซิว่า
เอ๊ะส่องแล้วใช่พระเครื่องหรือเปล่า
ไม่แน่ใจอะไรหล่นอยู่เอ๊ะไปดูกันค่ะ

หัวอยู่ด้านนี้ หัวอยู่ด้านนี้ เนี่ยหัวหัว

หัวเขาอยู่ด้านนี้นะมาด้านนี้ไหม โอ้

ไม่ใช่แล้วมันเข้าไปหลบไปหาที่ซ่อน
อยู่หลังตู้อยู่หลังกระจกด้วยนะคะ
เขาบอกว่าหัวอยู่ด้านนี้นี่นี่โอ้โหคุณผู้ชมเห็นชัดเลยหัวแบบนี้
หัวงูดิฉันเห็นบ่อยคนข้างดิฉันก็มี
งูนี่แหละงูจริงตัวเป็นเลยค่ะ
มันแอบอยู่มันขดอยู่ใต้ตู้เนี่ยนะคะ
ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะบ้านเลขที่หกสิบทับ
สามย้ำนะคะบ้านเลขที่ หกสิบทับสามค่ะ

พอแล้วน้องใบตองจะย้ำอะไรนักหนา
เดี๋ยวพี่กู้ภัยเขาไปผิดหลังอยู่ที่จังหวัดสกลนคร
เจ้าหน้าที่เมตตาธรรมมูลนิธิสกลนคร
เขาได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือว่า
มาจับงูเห่าตัวใหญ่ให้หน่อย
งูเห่าเนี่ยไปขดอยู่บนโถงชั้นสองแบบนี้
ไปถึงก็พบกับเจ้าของบ้านคุณชุติมาอายุห้าสิบห้าปี
กำลังยืนรออยู่เลยเข้าไปดูค่ะ
ภายในบ้านชั้นสองตามที่รายงานมา
พบงูเห่าตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก
ใหญ่จริงเจ้าหน้าที่ก็ไม่รอช้านะคะ
เอาของที่มันแบบว่าขัดขวางการทำงานออกก่อน

แล้วก็ใช้อุปกรณ์ในการจับงูค่ะ
แบบนี้เข้ามาด้อมมองก้มเงย
ดูซิว่าจะเข้าจับงูทางไหนดี

ซึ่งงูเห่าเนี่ยมันจะส่งเสียง
เป็นระยะเลยแล้วก็ทำเหมือนจะฉกอะค่ะคุณ
ซึ่งงูเห่าเนี่ยเขาจะขู่แล้วเขาก็จะฉกคือมันมีพิษ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาต้องใช้ความพยายามในการจับมาก

ตอนแรกก็ยากลำบากพอสมควร
ตรงราวบันไดห้อยหัวลงมานะคะ ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็จับกลุ่มเจ้างูตัวนี้ไว้ได้
พบเลยว่าเนี่ยเป็นงูเห่าใหญ่ขนาดประมาณสองเมตรแบบนี้ความยาวของมันนะ
ขนลุกค่ะ จับใส่กระสอบไปเลยจ้ะ
แล้วก็เนี่ยค่ะจับใส่กระสอบแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติกันไปนะคะ
ใจหายใจคว่ำหมดเลยนะคะงูมันตัวใหญ่มากอะคุณ
เจองูเห่างูมีพิษแบบนี้ต้องระวังนะคะ
พี่กู้ภัยเขาบอกมันสามารถพ่นพิษได้ระยะเป็นเมตรเลยนะ
ต้องรู้วิธีการจัดการแล้วก็การจับมัน
เพราะว่าทางคุณพี่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเรียนการฝึกฝนเรื่องของการจับงูมา
เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเจองูอย่าเข้าใกล้
อย่าให้เด็กเข้าใกล้แล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วยเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ช่วงนี้งูเยอะจริงมีข่าวงูออกมาไม่เว้นแต่ละวันเลยนะ
ดูแลเรื่องความปลอดภัยกันด้วยจ้า